คราวนี้มาดูความเคลื่อนไหวของวงการฟุตซอลบ้านเรากันบ้างนะครับ
วันนี้โปรแกรมเด็ดเลยสำหรับฟุตซอลไทยลีกการท่าเรือจะพบกับกรมทางหลวงครับ
เปิดตัวทีมใช้งบ สิบห้า ล้านบาทตั้งเป้าป้องกันแชมป์ลีกแล้วก็เข้าถึงรอบรองนะครับ
ในเกมชิงแชมป์เอเชียให้ได้หลังจากเคยไปเล่นมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันหก
ที่อีรานแล้วก็คว้าอันดับสี่กลับมาท่าเรือวันนี้มีคิวจะเล่นในบ้านนะครับ
พบกับกรมทางหลวงครับโดยทีมกรมทางหลวงนั้นเกมแรกเสมอกับบางกอก
การท่าเรือนั้นไม่มีปัญหาแต่อย่างใดแล้วก็จะยึดนะครับผู้เล่นจากเกมที่เอาชนะธรรมศาสตร์ยังบัตรไป สองศูนย์ เป็นหลักครับ
แล้วก็คู่ล่างสุดเนี่ยนะครับมภาคตะวันออกเชียงเหนือพบกับเกษมบัณฑิตเนี่ยไม่มีการถ่ายทอดนะครับ
นี้อาจจะถ่ายไม่ครบทุกคู่แต่ว่าคู่ที่เราเลือกถ่ายก็จะเป็นคู่ที่สนุกสุดมันไม่แพ้กับปีที่ผ่านมาอยู่แล้วครับ
ส่วนเกมไทยลีกหนึ่งวันนี้ฟุตบอลนะครับมีเตะกันสี่คู่ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีการท่าเรือเจอกับประจวบ